ขณะที่มีคนหนึ่งที่เปิดตัวมาเหมือนกัน

ล่าสุดนอกจากเปิดตัวแล้วก็เปิดหลักฐานชิ้นใหม่
จากกล้องหน้ารถของคุณโบทีเค
ขณะที่ไปรับกระติกในคืนวันเกิดเหตุด้วยนะครับ
โดยทนายรณรงค์แก้วเพชรได้อัดคลิป
โดยระบุว่ามีหลักฐานใหม่ในคดีแตงโม
เป็นคลิปเสียงการพูดคุยระหว่างกระติกกับโบทีเค
จากกล้องหน้ารถของโบทีเคในวันเกิดเหตุแหละนะครับ
โดยทนายรณรงค์อ้างว่าคลิปเสียงนี้
ได้มาจากทนายคนแรกของคุณแม่คุณแตงโม

เป็นเสียงที่กระติกสารภาพว่าเกิดอะไรขึ้นบนเรือ

โดยทนายรณรงค์บอกว่าคลิปเสียงนี้นะครับ

ทนายคนแรกของคุณแม่ก็ได้ยินแล้ว
แล้วก็มีการสั่งกำชับให้ทนายปิดวาจา
คลิปเสียงนี้จึงไม่ถูกเผยแพร่ออกมา

แต่ทนายรณรงค์ได้เล่าเหตุการณ์

บอกว่ามันเป็นนิทานนะ

นิทานที่ผมจะเล่าเนี่ยผมเล่าแบบนี้ครับ

ถือว่าเป็นการฟังบทวิเคราะห์ทางกฎหมายกันแล้วกัน

มันเป็นการคุยกันหลังจากเกิดเหตุ

ก่อนที่จะได้มีโอกาสคุยกับทนายความอีก

ขับรถไปอ่าโบก็ถามเฮ้ย
ติกติก ติกไปยังไงบ้าง
ทำไมไอ้โมมันหล่นน้ำอะติกบอกหน่อย
คือก็เมาอะค่ะก็เมาอะ
ก็ดื่มกันเยอะเมามันก็พัดหล่นไปแล้วจังหวะ

พอเมาเสร็จปุ๊บก็หาทางช่วยไม่เจอ
ถ้ามันมีเนื้อหาว่ามีการดื่มแอลกอฮอล์กัน
แล้วปรากฏว่าในเนื้อหาอีก
มีการพูดกันถึงว่าเออมีบางคนเล่นยากัน
เอาละสิ มีสองปมอยู่ในคลิปเสียง
หนึ่ง ดื่มหนัก สอง มีบางคนเล่นยา

อันนี้เป็นเหตุการณ์สมมุตินะ เหตุการณ์สมมุตินะ
เพราะงั้นเนี่ยถ้าข้อเท็จจริงเป็นแบบนี้เนี่ย
อาจจะทำให้ในไม่กี่วันหลังจากนี้
ตำรวจ เอาหลักฐานคลิปเสียงหน้ารถ
มาใช้เป็นหลักฐานเอาผิดคนอีกสามคนบนเรือ
ก็คือคุณกติก คุณจ๊อบ คุณแซน
ในข้อหาให้การเท็จต่อเจ้าพนักงาน
ได้ยินจาก เนี่ยนะฮะสมมุตินะครับสมมุติ

ท้ายคือที่เขาเล่าเนี่ยคือเป็นเหตุการณ์สมมุติใช่ไหม
บอกว่าในคลิปเสียงนั้นมันคุยกันแบบนี้

เข้าใจไหมในคลิปเสียงบนรถมันคุยกันแบบนี้
แต่สมมุติละกันคือคุณถ้าจะเอาคลิปหลักฐานอะไร
มาเปิดเผยจริงมันก็อาจจะทำไม่ได้

ก็เลยเอามาสมมุติให้ฟังเอามาเล่านิทานให้ฟัง
คุณผู้ชมถ้าลองเข้าไปฟังเองก็ได้นะ

คือความยาวของคลิปนี้แค่หกนาทีห้าสิบห้าวินาทีเท่านั้นเองนะฮะ
แต่ว่าคอมเมนต์เป็นร้อยเป็นพันเหมือนกัน
มีการแชร์ก็เป็นร้อยเหมือนกันนะฮะ
นี่เป็นหลักฐานใหม่หรือเปล่าก็ยังไม่รู้นะ
ที่ทนายเขาขุดคุยขึ้นมานะฮะ
ก็ยังไม่ยืนยันเหมือนกันว่าคลิปเสียงที่ว่านี้มีจริงหรือไม่นะครับ
ก็ทนายเขายังพูดกันตัวเนอะ

เอาจริงทนายรณรงค์ก็ไม่ได้ยินคลิปเสียงนี้เองกับหู
ครับ นะฮะส่วนทนายกฤษณะเองเนี่ยก็อย่างที่คุณอาริยาเล่าให้ฟังแล้วนะฮะ
เรื่องเกี่ยวกับว่าอะไรนะคลิปนี้
ใช่คือทนายกฤษณะเนี่ยคือเขาบอกว่าจริงคุณแม่แค่มาบอกเฉย

แต่เพียงแต่ว่าตอนนั้นมันมีเรื่องที่คุณแม่
ถอนทนายกฤษณะออกซะก่อนตัวทนายกฤษณะเองอะ
ก็ไม่ได้ฟังคลิปเสียงนั้นเต็มด้วยตัวเองกับหู

ว่าคลิปเสียงมันอยู่ในสำนวนของตำรวจทั้งหมดหรือยัง

แล้วตอนแรกมันก็เหมือนกับมีข่าวออกไปนะ
อย่างนั้นอย่างนี้ดังนั้นเดี๋ยวเราค่อยมาทำความเข้าใจกันหน่อย

ที่อธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษเขาบอกเนี่ยนะ
เขาบอกว่าจริงต้องใช้ระยะเวลาในการพิจารณา
น่าจะรู้สักประมาณกลางเมษา
หรือว่าต้นพฤษภาว่าจะรับคดีนี้เป็นคดีพิเศษไหม
เรื่องนี้ค่ะนายไตรยฤทธิ์เตมหิวงศ์
เอาไว้สืบสวนแสวงหาข้อได้จริงและพยานหลักฐาน

เพื่อจะเสนอต่อคณะกรรมการคดีพิเศษให้พิจารณา
เนี่ยค่ะหลังจากที่มีการประชุมหารือ
ร่วมกับคณะแพทย์ สถาบันนิติวิทยาศาสตร์โรงพยาบาลตำรวจ
ก็คือที่ผ่าศพรอบแรกกับรอบสอง
รอบสองคือคณะแพทย์สถาบันนิติวิทยาศาสตร์กระทรวงยุติธรรม
จะขอทราบข้อได้จริงแล้วก็ความเห็นในประเด็นต่าง
รวมถึงรับข้อแนะนำในการสืบสวน

เพราะว่าคดีนี้ค่ะมันยังเป็นที่น่าสงสัยอยู่เกี่ยวกับสาเหตุการตาย
แม้ว่าผู้เสียหายโดยตรงจะไม่ได้มาร้องขอ
เพราะว่าตอนนั้นคุณรสนาใช่ไหม
ก็มายื่นเรื่องนี้ว่าให้รับเป็นคดีพิเศษ
แล้วเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สาธารณชนวิพากษ์วิจารณ์อย่างกว้างขวาง
แล้วพอมีคนตายก็ถือว่าเป็นความผิดอาญาแผ่นดิน
รัฐเองก็มีหน้าที่จะต้องทำความจริงให้ปรากฏ
ทีนี้เมื่อวานนี้ไม่จำเป็นต้องให้คุณแม่มาร้องให้เป็นคดี
แต่ว่ามีผู้ร้องขอคนอื่นก็ได้
คุณรสนาโคศิตกูลเองมาร้องขอก็
ถือว่าเป็นคดีที่อยู่ในความสนใจประชาชน

เออแล้วเมื่อวานนี้ที่มีการประชุมกันกับแพทย์
ที่มีการชนะสูตรรอบหนึ่งรอบสองนี่นะคะ
ผลตรวจทางนิติวิทยาศาสตร์ก็ไปในทางเดียวกัน
ก็เห็นความต่อเนื่องของการชนะสูตรพลิกศพ

ทีนี้ทางอธิบดีบอกว่าหลังจากนี้

ทาง ดี เอส ไอ เองเนี่ยจะร้องขอพยานหลักฐาน

แล้วก็คิดว่าน่าจะเสร็จก็คือประมาณเมษายน
หลังจากนั้นพอเสร็จแล้วปั๊บจะต้องทำยังไงต่อ
ต้องมอบให้กับคณะอนุกรรมการกันกลอง
แล้วก็ส่งไปยังคณะกรรมการคดีพิเศษชุดใหญ่
คดีพิเศษชุดใหญ่คณะกรรมการชุดใหญ่เนี่ยนะคะ
ก็จะมีรองวิศนุเครืองามเป็นประธานพิจารณา
หลังจากนั้นคุณผู้ชมถึงจะสรุป
ว่าจะรับคดีคุณตังโมเป็นคดีพิเศษไหม
คุณผู้ชมเห็นไหมคะว่ามันมีขั้นตอน
มันมีรายละเอียดแล้วมันก็ต้องใช้ระยะเวลา
ทีนี้การที่จะรับเป็นคดีพิเศษไหม
จะต้องเข้าข่ายเงื่อนไขอะไรบ้าง
เขาบอกว่าจะต้องเข้าข่ายข้อใดข้อหนึ่งจากห้าข้อนี้นะ
ข้อก็คือขึ้นอยู่หน้าจอค่ะคุณผู้ชม
อะไรบ้างล่ะหนึ่งคือคดีจะต้องมีความซับซ้อน

คดีนี้มีความซับซ้อนไหมต้องรวมหลักฐานมากไหม
คดีนี้จะต้องกระทบกับสังคม
จะต้องกระทบต่อความมั่นคงและเศรษฐกิจอย่างรุนแรง
ต้องเป็นองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติ
และข้อสุดท้ายเงื่อนไขสุดท้าย
คือมีผู้มีอิทธิพลหรือว่าเจ้าหน้าที่รัฐอยู่เบื้องหลัง
นี่ค่ะต้องเข้าข้อใดข้อหนึ่งจากห้าข้อนี้
ซึ่งทางคณะอนุกรรมการเนี่ยจะต้องสรุปเสน
คณะกรรมการคดีพิเศษชุดใหญ่พิจารณาก่อน
คือคดีนี้ความรับผิดชอบจริงยังอยู่ที่ตำรวจอยู่นะคะ
ถ้าเกิดมีการสรุปสำนวนคดีก็ส่งฟ้องอายการไปก่อน
แต่เมื่ออายการมีความเห็นสั่งสอบสำนวนเพิ่มเติม
แล้วก็อธิบดีก็ยังบอกว่ากรณีที่คุณแม่ของคุณแตงโม
ในเมื่อมีผู้มาร้องขอก็ต้องพิจารณาเพราะเป็นคดีอาญาแผ่นดิน
คุณผู้ชมฮะมาถึงกรณีที่ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่ง
พลตำรวจโทจิรพัฒน์ภูมิจิตรนะฮะ
ก็ออกมาแสดงความคิดเห็นเหมือนกันนะครับ
ก็ ผู้การภาคหนึ่งเผยถึงคดีการเสียชีวิตของคุณแตงโม
ซึ่งทางตำรวจถามว่าขัดข้องไหมไม่ขัดข้องนะครับ
รวมทั้งขณะนี้ต้องรอสำนวนคดีที่ยังไม่สมบูรณ์
เนื่องจากอยู่ในขั้นตอนของการรอผลชนะสูตรรอบที่สองเอามาสรุปในสำนวนด้วยนะครับ
ส่วนกรณีที่แม่ของคุณแตงโมไปขอถอนเรื่องตรวจสอบออกจากกรรมาธิการสิทธิมนุษยชน

เพราะเห็นว่าแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันไปแทรกแซงการทำงานของตำรวจนั้น
ผู้การภาคหนึ่ง ก็บอกว่าเป็นสิทธิ์ของผู้เสียหาย
ผู้เสียหายก็คือคุณแม่ของคุณแตงโม ที่ไม่สามารถดำเนินการได้
ส่วนทางตำรวจขออภัย
เป็นสิทธิ์ของคุณแม่คุณแตงโมซึ่งเป็นผู้เสียหายที่สามารถดำเนินการได้
ส่วนทางตำรวจเนี่ย ผมนะไม่ขอแสดงความคิดเห็นใดๆฮะ
เพราะประเด็นนี้ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับทางคดี
ทางตำรวจก็ทำหน้าที่เต็มที่อยู่แล้ว
ทางกรมทเขาจะทำยังไงหรือว่าผู้เสียหาย
คือคุณแม่คุณแตงโมจะไปร้องขอยังไงบ้าง

แล้วคุณแม่บอกว่าไม่อยากให้เป็นคดีพิเศษอันนี้คือเรื่องหนึ่ง
ส่วนคณะกรรมธิการสิทธิมนุษยชนเนี่ย
แล้วล่าสุดก็ออกมาบอกว่าขอถอนเรื่องนี้
ออกจากกรรมการสิทธิ์นะคะ ครับ